หนาหูเหลือเกินสำหรับวงการเพลงลูกทุ่งอีสานนะคะ
ฮิตยังคอยที่ซอยเดิม
ตอนนี้นะคะพี่มนต์แคนก็รับงานทั้งราชการเป็นสิบเอกอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดจ้
แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้แขวนไมค์เลิกร้องเพลงนะยังนะคะ

เพราะว่าแกมมี่ก็เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของอ้ายมนแคนเขา
ส่วนที่บอกว่าจะเลิกร้องเพลงก็แค่เพราะเหตุผลเดียว
ก็คือแฟนเพลงบอฮักแล้วนะคะ
ขี้อ้อนนะเนี่ยไปฟังพี่มนต์แคนหน่อยจ้า
ยังว่าแขวนไหมนะคะ
ยังให้กำลังใจกับศิลป์ใส่พี่น้องต่อ ค่ะ
อยู่แกรมมี่ไปยาวนะคะ

นอกจากยโสธรกับแกรมมี่เป็นบ้านเกิดอีกบ้านหนึ่ง

นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทางแกรมมี่ก็ให้ความเมตตา
โดยเฉพาะ พิธีคุณกิตทอมมัส
แล้วก็คุณครูสลาคุณวุฒิมนแคน
นะครับตั้งแต่มากรุงเทพก็บ่ฮู้จักผู้ใดนะครับ
คุณครูพามามากราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่